เพราะว่าพวกเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบสิบปีค่ะ
กลับมาคราวนี้จัดเต็มซิงเกิ้ลใหม่แบบเต็มอัลบั้มฟังกันให้จุใจถึงสิบเพลง
ที่ต้องบอกว่าแต่ละเพลงเนี่ยนะสื่ออารมณ์ความเป็นเพลงได้อย่างชัดเจน
มุมที่หลายคนไม่เคยเห็นหรือว่าเรื่องราวบางอย่างที่ไม่เคยได้เล่า
เปิดตัวขึ้นแล้วนะคะเมื่อวานนี้โดยนักร้องนำแบงค์ปรีติ
และแม้ว่าจะห่างหายจากการทำเพลงด้วยกันมาเป็นสิบปี
ปุ๊บก็ทำเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะ

ก็พยายามกันกองให้ด้วยว่าให้ ระบบประสบการณ์ที่ผ่านมาสิบปีมัน
ไหนถูกใจก็ช่วยกันแชร์แล้วเพลงไหนที่ชอบและอินจริงก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้ว
แล้วก็ซื้ออัลบั้มเต็มนะไม่ว่าจะเป็น iTunes JOOX หรือว่า โซเชียลมีเดียต่างๆในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ